แต่ว่าคำแรกไปดูถ้ำนาคาก่อน

คุณจำได้ใช่ไหมที่มันมีเรื่องของถ้ำนาคาที่เหมือนพญานาค
ที่มันเหมือนขดไปขดมาแล้วแข็งกลายเป็นหินอะไรแบบนี้
ใช่ใช่แล้วล่าสุดเนี่ยคือคนเข้าไป

ไปสลักคำหยาบคายเอาไว้ไปถูขอเลขไปต่างๆนานา ได้เหรอ

สั่งปิดแบบไม่มีกำหนดคนที่คิดจะไปก็ไม่ได้ไป

ล่าสุดต้องมีการเอาป้ายไปติดว่าไม่ให้เข้าแล้ว
แล้วก็ห้ามขั้นเด็ดขาดเลยห้ามไปขีดเขียน
คือล่าสุดไปเขียนแบบขออภัยคุณผู้ชมเขียนคำหยาบอะ

คิดวิเคราะห์แยกแยะแต่เป็นคำย่อ ประมาณนั้นนะฮะ
ล่าสุดนะฮะอุทยานแห่งชาติภูลังกาที่อำเภอบึงโขงหลงที่บึงกาลเนี่ย
ออกประกาศเลยเนี่ยฮะเรื่องการปิดการท่องเที่ยวถ้ำนาคา
ด้วยปรากฏว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะนักท่องเที่ยวบางกลุ่มขึ้นไปแล้วเนี่ย
ไม่ได้แค่ไปชมไม่ได้แค่ไปถ่ายภาพแต่ละเมิด
ละเมิดกฎที่ทางอุทยานแห่งชาติกำหนดไว้
เขาบอกว่าห้ามไปแตะต้องก้อนหินเหล่านั้นนะให้ถ่ายแต่ภาพ
อย่าเข้าไปอย่าไปทำอะไรอย่าไปขีดเขียนอย่าไปรูปคำ
อย่าไปพ่นสีอย่าไปทาแป้งมันผิดกฎหมาย
มันผิดตามมาตรา สิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติปี สองพันห้า
อันนี้ไม่ใช่แค่ผิดมารยาทนะคะผิดกฎหมายนะ
มันคือเขตอุทยานไงนะฮะอุทยานแห่งชาติภูลังกาพิจารณาแล้ว
เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
ปิดการท่องเที่ยวถ้ำนาคาในพื้นที่
อุทยานแห่งชาติภูลังกาเป็นการชั่วคราว
ตั้งแต่วันที่เก้าก็คือวันนี้เป็นต้นไป
จนกว่าทางอุทยานแห่งชาติจะดำเนินการ
กำหนดมาตรการป้องกันมิให้มีการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ
อันเกิดจากคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งดังกล่าวข้างต้น
นี่ดูสิคิดวิเคราะห์แยกแยะ

ทำทำไมนะฮะกว่าเขาจะไปเจอกว่าเขาจะเป็นธรรมชาติสวยงามขนาดนี้
แล้วก็ไปทำแบบนี้มันก็เสียหายกันไป
ทีนี้หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูลังกาชื่อว่านายพันยศกิรติพงศักดาน
พร้อมกับเจ้าหน้าที่อุทยานนำหลักฐาน
ก็คือเป็นภาพถ่ายที่มีการเอาอะไรไปขีดเขียนก้อนหินเนี่ยนะฮะ
ไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อทางด้านของพัน
ตำรวจโทพงเดชคำกองรองสารวัตรสอบสวนสพบึงโขงหลง
ให้ติดตามมือดีคนที่ทำผิดมาลงโทษ
คนที่ทำคาดว่าจะขึ้นไปขีดหาเลขหาโชคอะไรอย่างนี้คุณ
หรือว่าอันนี้คือไม่ใช่หาเลขหรอกคือความคึกขนองแหละนะ
สลักอะไรแบบนี้มันเป็นการขัดความยั้งคิดว่ามันคือ
พยากรธรรมชาติที่เราควรอนุรักษ์อะไรแบบนี้นะฮะต้องต้องตามหาตัวมาลงโทษให้ได้
ส่วนระยะเวลาการปิดถ้ำเนี่ยนานเท่าไหร่ก็ยังไม่ทราบเพราะว่า
หลังจากที่นายวราวุฒิศิลปะอาชานะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ
และสิ่งแวดล้อมท่านก็มีคำสั่งสั่งปิดไปนะฮะแล้วก็จะเร่งดำเนินการหามาตรการอย่างเร่งด่วนนะฮะ
เพราะว่าก็จะปิดเฉพาะที่บริเวณถ้ำนาคานะฮะแต่ว่าจุดอื่นอุทยานเองยังคงเปิดให้กับนักท่องเที่ยว
สามารถไปเที่ยวได้นะครับในเขตอื่นของอุทยานแห่งชาติภูลังกาแต่ถ้ำนาคาปิดแค่จุดเดียวนะครับ
ทีนี้ถามว่าการปิดถ้ำนาคามีผลไหมชาวบ้านก่อนหน้านี้เนี่ยเขาขายของได้ดี
คนไปเที่ยวเยอะอยากจะไปถ่ายภาพกับถ้ำภูลังกา คือนางอำภาเนี่ยเขาเป็นแม่ค้าอยู่ที่หมู่บ้านตาดวิมานก็บอกว่า
โอ้โหหลังจากปิดแล้วเดือดร้อนนะจากเคยมีรายได้วันหนึ่งแปดร้อยบ้างพันหนึ่งบ้างวันนี้ลดลงเยอะมาก
เงียบเพราะว่าคนที่ไปอุทยานเนี่ยก็อยากจะไปถ้ำภูลังกาพอมันปิดก็ไม่มีคนไปเลยนะฮะแล้วก็มีไปบ้างปะปลายอะไรแบบนี้นะฮะ
ฝากคนมือบอลเหล่านั้นนะฮะอย่าคิดทำแบบนี้อีกนะครับ
วันหลังต้องตั้งบอร์ดเอาไว้ให้ไหมคะในสถานที่ท่องเที่ยวอุทยานต่าง
ตั้งเป็นบอร์ดเอาไว้ให้เลยว่าถ้าอยากเขียนเอามาเขียนบอร์ดนี้จ้ะอยากจะเขียนอะไรเขียนไปเลยแบบนั้น